เดี๋ยวนี้มาหลากหลายรูปแบบอีกแล้วคุณผู้ชมที่จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ
รู้หน้าไม่รู้ใจนะขับรถกระบะมาลงจากรถ
ทำทีมาเป็นลูกค้าอีกแล้วสุดท้ายขโมยของค่ะ
ดูภาพจากกล้องวงจรปิดตามกันไปนะคุณผู้ชมนะ
ภาพเนี่ยจับขณะที่มีชายใส่เสื้อสีดำคนนี้
ใส่กางเกงขาสั้นสีครีมเดินลงมาจากรถกระบะพลิกอัพนะคะ
เดินลงมาแล้วชายเสื้อดำเนี่ยก็เดินเข้ามาภายในร้าน
และใช้เวลาก่อเหตุเพียงแค่นาทีเสร็จ
คุณรู้ไหมเขาคว้าอะไรไป
คว้ากระเป๋าเป้ใส่เงินไปค่ะ
หลังจากนั้นก็เดินออกจากร้านไปเลยใช้เวลาแป๊บเดียวเท่านั้น
เดินออกจากร้านไปหลังจากที่คว้ากระเป๋าเป้
แล้วก็เดินไปขึ้นรถกระบะพลิกอัพสีดำที่จอดอยู่หน้าร้านนั่นแหละ

แล้วก็ขับหนีออกไปทางถนนสายสระบุรีลมศักดิ์
หลบหนีไปแบบใจเย็นแบบชิว
แต่กล้องวงจรปิดเนี่ยก็บันทึกภาพเอาไว้ชัดเจนแล้วเนี่ยเห็นไหม
หยิบกระเป๋าออกไปป๊าบเดินออกนอกร้าน
ขึ้นรถกระบะที่จอดไว้ขับไปเลย
เรื่องราวนี้นะคะถูกโพสต์โดยลูกชายเจ้าของร้านชำ
อยู่บ้านเลขที่แปดสิบห้าหมู่ที่สองตำบลวังชมพู

แล้วระบุข้อความประมาณว่าเตือนภัยค่ะ
เมื่อวันที่แปดตุลาคมที่ผ่านมา
ขณะที่แม่ผมอยู่หลังบ้าน

โจรขอเรียกว่าโจรคงไม่น่าเกลียดนะ
เขาเขียนแบบนี้โจรมาขโมยกระเป๋าเป้บ้านผมอะ
กระเป๋าเป็นของแม่นะขโมยไปเลย
แล้วลักษณะเนี่ยตามกล้องวงจรปิดก็คือ

อายุประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ ปี
ใครพบเห็นโปรดแจ้งเบาะแสและระวังตัวเอาไว้ด้วย
เหมือนจะตระเวนขโมยไปเรื่อยด้วยนะครับ

นางสุวรรณีหนูดีค่ะเจ้าของร้านเนี่ยนะคะ
เขาเล่าว่าช่วงที่เกิดเหตุเป็นเวลาประมาณเที่ยงนะ
กลางวันแสกไม่มีลูกค้าช่วงนั้น
ตัวเองก็เลยเดินไปถอนย่าที่หลังบ้าน
เดินไปหลังบ้านนะคะเพราะว่าร้านเปิดอยู่ในบ้านไง
แต่ก็คอยมองมาที่หน้าบ้านเป็นระยะนะ
เพราะว่าถ้าเกิดว่ามีลูกค้ามาก็จะต้องเดินออกมา
ก็สังเกตเห็นว่ามีรถพลิกอัพสีดำมาจอด
ที่ร้านขายปุ๋ยแล้วก็ยาฆ่าแมลงที่อยู่บ้านข้างที่ติดกัน

เพราะว่าคิดว่าน่าจะเป็นลูกค้ามาซื้อปุ๋ยร้านข้าง

เขาจะตะโกนเรียกพอไม่เห็นใครอยู่ในบ้าน ครับ
จนกระทั่งค่ำแล้วค่ะเพื่อนบ้านโทรศัพท์มาหา
ตัวเองก็เลยมองหากระเป๋าใส่เงิน
แล้วก็มีเอกสารเนี่ยวางไว้ด้วยอยู่บนโซฟาไม้หลังจากเคาน์เตอร์นะฮะ
มองไปปั๊บเฮ้ย กระเป๋าหายไปไหนไม่เห็นกระเป๋าแล้ว
ก็เลยถามคนในบ้านว่ามีใครเห็นกระเป๋าแม่ไหม
ยืนยันว่าไม่มีใครหยิบกระเป๋าไปไหนนะ
จนไปเปิดกล้องวงจรปิดดูแล้วค่ะ
แล้วก็พบว่านั่นแหละชายใส่เสื้อดำกางเกงขาสั้นคนนี้
เข้ามาก่อเหตุลงมาจากรถตามภาพที่เห็น
และคาดว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยไม่ได้มาคนเดียว
น่าจะมีไม่ต่ำกว่าสองคนเพราะหลังลงมือคนร้ายเดินไปขึ้นรถ
ที่ฝั่งประตูคนนั่งแล้วคุณเห็น ไหมรถกระบะมันเคลื่อนที่ อ๋อ
นะซึ่งทรัพย์สินที่อยู่ในกระเป๋าเป้เนี่ย
เป็นจำนวนเงินเยอะอยู่นะคะมีเงินสดประมาณ สี่พัน บาท
สวัสดิการแห่งรัฐและบัตรโรงพยาบาลด้วย
สำคัญทั้งนั้นเลยสำคัญทั้งนั้นค่ะ
เบื้องต้นนะคะเขาก็มีการนำคลิปจากกล้องวงจรปิดอันนี้
ไปแจ้งความเอาไว้ที่สพเมืองเพชรชบูรณ์แล้ว
ดีมากที่ยังไม่ถูกกดเงินออกจากบัญชี
ซึ่งมีเงินอยู่จำนวนมากด้วยนะคะ
เพราะเขาบอกว่าคือเขามีการเขียนรหัสเอาไว้หลังบ้าน
อันนี้อันตรายนะคุณผู้ชมฝากเตือนเลยนะ
ส่วนใครที่พบเห็นเบาะแสชายคนนี้

แจ้งไปยังเจ้าหน้าที่ตำรวจที่สภ.เมืองเพชรบูรณ์ได้เลยค่ะ
ช่วยกันเป็นหูเป็นตาหน่อยแต่ก็ฝากเตือนนะ
สำหรับคนเท่าคนแก่ดิฉันเข้าใจ

อันตรายเนาะอย่าเขียนเอาไว้นะคะ
เพราะถ้ามันหายเนี่ยเงินเราหายได้เลยนะ